ถื่อนกลางนะครับติดโทษแบน สองนัดนะครับ
ใช้ทดแบนเกมนี้แล้วก็เกมหน้า แล้วเจอกับทางท่าเรือเกมสุดท้ายเลยนะครับ
สุภวุฒิแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ
ประตูที่สองมุมเดียวกันลักษณะคล้ายกันครับ
จากนั้นอีกสามนาทีครับมุมเดิมอีกแล้วครับ
คราวนี้โซโลเดียวเลยครับตัดบอลได้แล้วก็ไปคนเดียวครับ

ทั้งสามลูกมาจากการเจาะทางฝั่งขวาทั้งหมดครับ